คุณผู้ชมคะทางกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์
และตักบาทพระสงฆ์จำนวนสองร้อยสามสิบห้ารูปนะคะ
เนื่องในโอกาสแห่งการสถาปนากรุงรัตนโกศิลป์
ขึ้นเป็นเมืองหลวงของประเทศแห่งราชวงศ์จักรี
ครบรอบ สองร้อยสามสิบสี่ ปี
คุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิรายงานสดมาจากสนามหลวงค่ะ

บรรยากาศการตักบาทพระสงฆ์สองร้อยสามสิบห้ารูป
เนื่องในวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์
ครบรอบ สองร้อยสามสิบสี่ ปีเพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่นะคะ
โดยมีตัวแทนจากวัฒนธรรมจังหวัดและประชาชนร่วมงานจำนวนมากค่ะ
บรรยากาศที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงซึ่งจัดมหากรรมวัฒนธรรมรัตนโกสินทร์
ใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบสี่ ปีกรุงรัตนโกสินทร์
มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตักบาทพระสงฆ์จำนวน สองร้อยสามสิบห้า รูป
โดยกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นซึ่งมีประชาชนจำนวนมากมาร่วมพิธี
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์
ทางด้านนายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า
กรุงรัตนโกสินทร์เป็นเมืองหลวงของประเทศไทยยืนยาวมากว่า สองร้อยสามสิบสี่ ปี
เนื่องในวันนี้ตรงกับวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์
ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตักบาทพระสงฆ์
ทำพิธีบวงสวงเสาหลักเมืองเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ชาวไทย
ในการทำให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขและเป็นสิริมงคล
กิจกรรมช่วงเช้านี่ก็เป็นกิจกรรมทางศาสนานะครับแล้วก็เป็น
ที่เราก็ต้องจัดเป็นประจำทุกปี
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้เข้าร่วมในพิธีนี้ด้วย
การจัดครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดเพื่อเป็นสิริมงคล

ขณะผู้ที่มาร่วมงานนั้นก็เดินทางมาจาก เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศค่ะ
โดยผู้ร่วมงานจากจังหวัดแพร่กล่าวว่า
วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลที่ทุกจังหวัดตั้งใจมาร่วมประกอบพิธี
วันนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นวันที่สำคัญที่สุดของงาน
ถือว่าวันเป็นเป็นวันไฮไลท์นะคะเป็นวันทำบุญนะคะอ่า
จริงก็เราก็มีความตั้งใจที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำบุญตักบาทนะ
ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกซึ่งถึงความกตัญญูกตเวทีนะคะ

ผู้ที่มาร่วมงานทั้งหมดนั้นต่างก็แต่งกายตามแบบพื้นเมืองนะคะ

สวมชุดที่ทำจากผ้าย้อมมะเกลือมาร่วมงานด้วยค่ะ
การแต่งกายเป็นชุดชนเผ่าค่ะ

ก็คือผ้าลายลูกแก้ว ที่ท่านที่สวยงามที่ใส่อยู่ในขณะนี้นะคะ
ก็เป็นผ้าย้อมมะเกลือค่ะ
ซึ่งเป็นผ้าเอกลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษค่ะสำหรับสินค้า
โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
จะเดินทางมาเป็นประธานในเวลาประมาณเก้านาฬิกา
โดยพิธีนั้นนะคะจะมีการนิมนต์พระมาประกอบพิธี ยี่สิบเอ็ด รูป

ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรราชวราราม

บวงสวงองค์พระหลักเมืองและพิธีสงฆ์
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีจะมีการเททองรูปหล่อฮานุมานครองมือ
และจัดแสดงโขนชุดหนุมานครองเมืองจากสังคีตศิลป์ด้วยค่ะ
ต่อจากนั้นในช่วงสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
จะเป็นประธานในพิธีในการสักการะพระปฐมบรมราชานุสร

สุภานี คชพันธ์สมโพธิ์ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณสุภานีด้วยค่ะ